นี่คือความมันของศึกลูกยางสโมสรเอเชีย

ตบไม่ยั้งอัดเต็มพลัง
สโมสรชั้นนำสู้ศึกแห่งศักดิ์ศรีระดับชาติ
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ประจำปี
เชียร์เจ้าเวหาสีน้ำเงิน
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดความมัน
ตบไม่ยั้งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง หก กรกฎาคมนี้

ร่วมถ่ายทอดความมันระดับเอเชีย โดย